ประธานกู้ภัยดับคาโต๊ะกินข้าวภายในบ้านเลยนะครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับ
ที่ตำบลศรีเมืองชุมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ตำรวจสพเกาะช้างได้เข้าไปตรวจในพื้นที่
พบศพของนายสังวุฒิคำมงคลอายุหกสิบปี
ซึ่งเป็นประธานหน่วยกู้ภัยสมาคมปียมิตรแม่สายร่วมใจ
หงายจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ข้างโต๊ะกินข้าว
บริเวณต้นคอซ้ายเนี่ยนะครับมีบาดแผลถูก
อาวุธปืนลูกซองสั้นเบอร์สิบสองยิงทะลุหูด้านขวาขาด
ใกล้ศพนั้นพบหัวกระสุนลูกซองตกที่พื้น
สองเม็ดนะครับ ญาติของนายสังวุฒิให้การนะครับ
ขณะเกิดเหตุนายสังวุฒิกับภรรยาเนี่ย
กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ที่บริเวณห้องครัวหลังบ้าน
โดยนายสังวุฒิผู้ตายนั่งหันหลังให้หน้าต่าง
กระทั่งนางแสงล่าภรรยาลุกขึ้นไปล้างมือ
ภรรยาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
หันมาดูก็พบว่านายสังวุฒิสามีหงายหลังล้มตกเก้าอี้
แล้วก็เลือดพุ่งออกมาจากลำคอ
ส่วนตัวเธอเองก็รู้สึกแสบที่คอคล้ายโดนกระสุนถากเหมือนกัน
ก็เลยรีบเรียกลูกชายมาช่วย
แต่ท้ายที่สุดนะครับนายสังวุฒิเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบบริเวณโดยรอบบ้าน
พบว่าบริเวณด้านนอกหน้าต่างมีร่องรอยเหมือนคนเหยียบกับพื้นยืนอยู่
ห่างจากหน้าต่างประมาณหนึ่งเมตร
เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายได้แอบเข้ามาแล้วก็ดักซุ่มยืนอยู่ตรงนี้ล่ะคุณ

ยืนหรือนั่งยองก่อนที่จะสอดปืนลอดหน้าต่าง

ขณะที่นายสังวุฒินั่งหันหลังกินข้าวอยู่ที่โต๊ะกินข้าวภายในบ้านนะครับ
ส่วนชาวบ้านได้ให้ข้อมูลนะครับว่าช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุ
มีคนเห็นผู้ชายสองคนนำกรงนกมาล่อนกแถวนี้
ไว้ที่ต้นไม้ใกล้กับบริเวณหน้าต่างที่บ้านของนายสังวุฒิ
แล้วเหมือนมันเป็นจุดเดียวกันนะคุณจุดเดียวกับเป็นจุดที่ใกล้หน้าต่าง

ใกล้กับที่นายสังวุฒิถูกยิงนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านต่างก็ถามหาว่าไอ้กรงนกตรงนี้เป็นของใคร
แต่ไม่มีใครรับนะฮะแล้วก็หลังเกิดเหตุนะครับ
พอกลับไปดูอีกครั้งพบว่ากรงนกนั้นหายไปแล้วฮะ
ทีนี้การถูกลอบยิงเนี่ยนะคะรอบนี้เนี่ยนะที่เกิดขึ้นนะคะเป็นครั้งที่สองแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ดูสิคะรอบแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว

กันยาปีหกหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นน่ะนายสังวุฒิกำลังขับรถอีซูซูสีเขียวเนี่ย
แล้วก็ขับรถเนี่ยนะกลับบ้านจะกลับบ้าน
พอขับมาถึงบริเวณถนนแม่สายเชียงแสนบ้านใหม่พัฒนาที่อำเภอแม่สายเนี่ยนะ
ถูกคนร้ายน่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ
แล้วก็กระหน่ำยิงเข้าที่รถสามนัด
แต่ปีหกหนึ่งน่ะรอดชีวิตมาได้
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย
คนร้ายมาลอบยิงช่วงค่ำเสียชีวิตที่ห้องครัวหลังบ้านเลยนะคะ

ก็เหตุการณ์นี้พนักงานสอบสวนนะฮะจะเรียกตัวภรรยา

มาสอบปากคำอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าผู้ตายมีความขัดแย้งกับใครในเรื่องอะไรหรือไม่
เพื่อหาสาเหตุของการสังหารโหดในครั้งนี้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับ
ว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดลาวไว้หลายวันแล้วนะฮะ

ส่วนสาเหตุตั้งไว้สองประเด็นคุณ

ก็คือเรื่องของความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์

หรือเป็นเรื่องธุรกิจนายหน้าค้าที่ดินนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะรวบรวมพยาหลักฐาน
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ส่วนภรรยาที่ให้ข้อมูลกับนักข่าวก็เสียใจนะครับ
ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะอุกอาจขนาดนี้

ขณะที่ตัวสามีของเธอนั่งกินข้าวอยู่
และตัวเธอเกือบได้รับอันตรายเช่นเดียวกันนะครับ ใช่ค่ะ